ทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน

ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้า
ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง แต่
ครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะ

เบนเอ่อรหัสของผมคือเบนเอช เค ที แปด บอกชื่อ
ทำตามหน้าที่ จริงพี่จริงผมไม่ได้โก มาวันนึงแล้ววันเนี้ย
พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆ
เดี๋ยวถ้ากูรู้ว่ามึงไปส่งใครถึงห้องเนี่ยเดี๋ยวมึงโดน

ใส่หัว